หลังจากที่เมื่อวานมีพิธีพระราชทาน
เพลิงศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนะครับ
เช้าวันนี้ทางครอบครัวก็ต้องมาเก็บอัฐินะครับ
แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อนี่ตรงเชิงตะกอนเนี่ยนะฮะ

วัดที่ทำการชาปนกิจศพที่มากที่สุดนะฮะ
มีครูพรพร้อมลูกในท้องแล้วก็เด็กนะฮะ
รวมทั้งสิ้นยี่สิบศพนะครับ
ตั้งแต่ตีห้าวันนี้นะฮะครอบครัวทยอยเดินทางมาที่วัดราชสามัคคี
ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
บริเวณเชิงตะกอนชั่วคราวทั้งสิบเก้าเตา

ทางญาติญาติเริ่มเก็บกระดูกในเชิงตระกร
แล้วก็นำกระดูกที่เก็บได้ล้างน้ำตามความเชื่อนะครับ
ก่อนนำกระดูกบางส่วนใส่โกรธที่เตรียมไว้
แล้วก็กระดูกบางส่วนใส่ลงหม้อดิน
หลังจากนั้นพระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล
โดยโยงสายสินที่โกรธกระดูกทั้งสิบเก้าโกรธนะครับ
ก่อนจะเคลื่อนไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลบนสาราการประเรียน
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับครูสุภาพร
แล้วก็เด็กทุกคนนะครับ
โดยนายเสกสรรศรีราชสามีของครูพร

หอมโลงที่จะนำมาเผานะฮะ
โลงที่บรรจุร่างของภรรยาแล้วก็ลูกน้อยนะครับ

จะเก็บอัฐิของครูพรแล้วก็น้องซีวิกลูกชาย

ซึ่งจะนำกลับบ้านไปทำบุญต่อตามประเพณีกันในครอบครัวนะครับ
ขณะที่ครอบครัวของน้องฝาแฝด
ก็คือเด็กชายองศาแล้วก็เด็กชายภูผานะครับ
จะมีการเก็บอัฐิของน้องไว้๑๐๐วัน
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่น้อง
ซึ่งมันมีเรื่องที่น่าประหลาดใจที่ญาติญาติเล่าให้ฟังบอกว่า
เจ้าน้ำตาลคุณสุนัขตัวนี้

สุนัขที่เลี้ยงมาพร้อมกับน้องทั้งสองคน
คือเมื่อคืนเจ้าน้ำตาลส่งเสียงหอน
คล้ายกับร้องไห้โหยหวนหาน้องตลอดคืนเลยนะ

ก่อนจะติดตามครอบครัวมาเก็บเท่าอัฐิในเช้าวันนี้ด้วย
ก็มานั่งตรงที่ทำพิธีตรงนี้นะครับ
ส่วนครอบครัวของน้องเตนะฮะระหว่างเก็บอัฐิ
ก็ได้ค้นหาพระที่ห้อยคอให้กับน้องไว้
โดยตั้งใจว่าจะนำไปเก็บไว้ที่บ้าน

ซึ่งไม่ใช่สุนัขของครอบครัวและวัด
นอนเฝ้าที่เชิงตะกอนตั้งแต่เช้ามืด
ซึ่งถ้ามันตามกลับบ้านก็จะเลี้ยงไว้ครับ

เจ้าตัวนี้หน้าหงอยแบบนี้มันก็มานอนในพิธีนะครับ
อันนี้ที่วัดราชสามัคคีนะครับ
ส่วนที่วัดเทพมงคลพิชัยนะฮะตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับ
บรรดาญาติพี่น้องก็เดินทางมาทำพิธีเก็บเท่าอัฐิ
พร้อมกับถาดอาหารคาวหวานน้ำดื่มขนม
โดยญาติญาติได้ห่อกระดูกด้วยผ้าขาว
นำลงหม้อดินที่จัดเตรียมมา
วางเรียงกันหน้าเตาเผาแบบนี้นะครับ
ทั้งสามเชิงตะกอนเลยแล้วก็ทำพิธีทางสงฆ์
ก่อนจะนำกระดูกบรรจุใส่โกรธต่อไปนะครับ
สำหรับวัดศรีอุทัยอีกหนึ่งวัดนะฮะ
ก็เผาด้วยเตาไฟฟ้ามีทั้งหมดเก้ารายคุณ
พิธีชาปนกิจเมื่อคืนนี้ต้องทำทีละร่างทีละร่างนะคุณนะ
ก็เผาหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งร่าง
แล้วก็พักเตาไฟฟ้าไปครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยๆทยอยเผาตลอดทั้งคืนนะครับ
โดยร่างสุดท้ายที่เพิ่งจะเผาหรือว่าชาปนกิจเสร็จสิ้น
เมื่อแปดโมงเช้าที่ผ่านมาวันนี้ก็คือร่างของนายวีรชนครับ
ซึ่งเป็นพนักงานกองช่างอบตอุทัยสวรรค์
โดยครอบครัวอยู่ข้างเตาเผาตลอดทั้งคืนแบบไม่ห่าง
ซึ่งบรรยากาศนั้นก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ที่สุดก็สามารถที่จะเก็บอัฐิได้ครบทุกร่างแล้วนะครับ
เรายังคงต้องส่งกำลังใจให้ กับทุกๆครอบครัวเลยนะคะ ครับใช่ครับ